ยังมีของดีของเด็ดที่จังหวัดพิจิตรมาฝากคุณผู้ชมด้วย

ผู้ชมและหลายคนอาจจะกินเม็ดบัวผ่านทางรูปแบบต่าง
มันจะกินสดก็ตามกินเป็นขนมหวานก็ตาม

ได้แน่นอนคุณดูพอเห็นเม็ดบัวแล้วเห็นกระบวนการทำเม็ดบัวอบกรอบด้วย
เรียกว่าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ อ๋อ นี่ไงนี่ไง
เป็นของดีของขึ้นชื่อที่จังหวัดพิจิตรนะคะเขาขายอยู่ที่บึงสีไฟ
ก็นำฝักบัวมาแกะเม็ดออกนะคะแล้วก็เอามาผ่านกระบวนการต่าง
เอามาแกะเม็ดเอามาต้มเอามาทอดแล้วแต่เลยนะคะ
เพื่อที่จะทำขายเป็นของฝากของเยี่ยมให้กับคนสำคัญหรือว่าญาติผู้ใหญ่
เพราะว่าแต่ละปีจะมีช่วงเดียวเท่านั้นนะคะที่บัวจะออกฝักแล้วก็มีเม็ดออกมา
คือบางปีเนี่ยแรงมากบึงสีไฟไม่มีน้ำก็ไม่มีบัวไง
บัวก็ไม่มีเม็ดมันก็จะรีบถูกไหมคุณ

ซึ่งการทำเม็ดบัวอบกรอบนี้นะคะครอบครัวป้าเฉลียวบุตรคลีอายุหกสิบปีเนี่ย
แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของเมืองชะละวันกันด้วย
มาปอกเองทำเองแล้วก็ออกส่ง ขี่จักรยานน่ะออกส่งไปว่า
จะมีใครจะมีใครรับไหมเนี่ยที่เราไปส่งเนี่ย
ก็ขี่จักรยานไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอาเอาบัวเนี่ย ไปข้างหน้า
แล้วก็ บางคนเขาก็ไม่รับ ไม่รับที่เราจะ ไม่รับที่ รับฝากที่เราจะฝากขายอะ
แล้วทีนี้เราก็ ไปเจอร้านร้านลุงพัดอะร้านมะขามแก้วอะ
มะขามแก้วสี่รสเนาะมะขามแก้วสี่รสหรือสามรสพอสามสี่รส
เขาก็บอกกับเขาว่าลองเอาไว้ก่อนเผื่อขายได้
แล้วทีนี้เขาก็เอาไว้แล้วเขาก็ช่วยขายให้
บังเอิญก็ขายดีค่ะ ขายดีขายดีแล้วทีนี้ก็เราก็ส่งเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทีนี้เราก็มีกำลังใจที่จะทำ
ขายดีแน่นอนใครที่ชื่นชอบเจ้าเม็ดบัวพวกนี้นะมันเอามาทานได้เลยไง
เพราะปกติคนที่เขาจะทานเม็ดบัวมันต้องแกะก่อนมันเสียเวลา
เหนื่อยทานไม่เป็นกว่าจะแกะออกมาได้มือมือนี่เหนียวหมดแล้ว

แต่ว่าอาหารที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะคะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ช่วยในการบำรุงประสาทไตและสมองด้วยนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าทุกวันนี้ป้าเฉลียวค่ะทำเม็ดบัวทอดกรอบเป็นอุตสาหกรรมครอบครัว
มีสามีมีลูกมาช่วยกันใช้ชื่อนี้เลย
ครับ เม็ดบัวทอดกรอบแม่จินดา แม่จินดาก็คือแม่ของป้าเฉลียว
ก็ใช้ชื่อของคุณแม่นะคะใครอยากจะลองชิมลองทานนี่
เขามีร้านนะไปได้ที่แม่จินดาโอท็อปของฝากเมืองพิจิตร
ร้านนี้ติดอยู่กับบึงสีไฟบึงสีไฟก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของพิจิตรอีกที่ หนึ่งนะคะใช่แล้วครับ
ก็นานทีนะปีนึงเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะมีเม็ดบัวแบบเม็ดอิ่มอ้วนแบบนี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ต้องไปลองดูหน่อยซื้อเป็นของฝากของขวัญกันนะ
ใช่มีประโยชน์ด้วยนะเม็ดบัวนะ ใช่มีประโยชน์กินแล้วอิ่ม
แน่นอนแหละอร่อยด้วย